มีกรณีของราชินีลูกทุ่งหมอลำรุ่นใหญ่ชื่อดังวัย หกสิบสี่ ปี
ก็คือคุณนกน้อยอุไรพร

ปรากฏว่าเราเห็นในภาพในโซเชียล
เห็นแม่นกน้อยนะคุณใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็อยู่บนเตียงแบบนี้
ตกใจสิคะ ตกใจฮะ
แฟนคลับแม่นกน้อยก็ตกใจเหมือนกันแม่เป็นอะไรหรือเปล่า
ทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบว่าแม่เป็นอะไรถึงต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
แต่แม่ยังสองนิ้วอยู่นะยังพอจะสามารถสู้ได้
ได้โพสต์ภาพของแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
นั่งอยู่บนเตียงสวมเครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้าน

ข้อความระบุว่าเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ
ทีนี้มีแฟนคลับเข้าไปดูครับแล้วก็แชร์ภาพ
พร้อมกับสอบถามกันยกใหญ่เลยถึงสาเหตุ
และอาการของแม่นกน้อยสอบถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วครับ
รวมทั้งให้กำลังใจแม่นกน้อยจำนวนมากครับ

โทรศัพท์สอบถามแม่นกน้อยอุไรพร

แล้วแม่เป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้แม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแบบนี้

แม่นกน้อยยอมรับนะครับบอกว่าแม่เองจิตตกมากนะคุณ

หลังรู้ว่าช่างแต่งหน้าของแม่
ซึ่งมาแต่งหน้าให้แม่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

ทำให้แม่นกน้อยก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง

แต่หมอบอกว่าแม่เป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรง
ก็มีทั้งอาการไอจามเจ็บคอหายใจลำบาก
ก็ต้องกลับมานอนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้านนะครับ

แล้วก็ช่างแต่งหน้าก็รักษาโควิดหายแล้ว
และแม่บอกว่าวันที่ สิบห้า มกราคมนี้
เดี๋ยวจะร่วมแสดงหมอลำออนไลน์นะ

จัดในสตูดิโอที่สำนักงานเสียงอีสาน
ในงานบุญพระป่าวัดโพชัยบ้านเดือ

ให้แฟนคลับได้หายเป็นห่วง

ยังฝากขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงเสียงอีสาน
ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ

ให้แฟนคลับของเราหายห่วงด้วยนะฮะ ปลอดภัยแล้วนะคะ จ้าแม่ คะ ค่ะ แม่คะอันเป็นหยังแม่ค่อยได้ ใส่อันเครื่องช่วยหายใจคะ ปลอดภัยแล้วค่ะ ตอนแรก แม่ก็จิตตกอะ ค่ะ อุ้ยแบบ มันช็อกไป
เป็นแล้วก็เป็นภูมิแพ้ แพ้ทุกอย่างหมอตรวจแล้วว่าไม่ไม่พบเชื้อโควิดแต่เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้รุนแรงไหมคะลูกหายใจหายใจบ่ทั่วท้อง

หายใจลำบากค่ะ แม่ก็เลยใส่เครื่องซอยหายใจที่เป็นของพ่อหลอด
แม่นบ่ค่ะ ค่ะ คือทั้งจามทั้งไอทั้งไข้
แล้วก็แบบอ่าคือฉี่ราดอะเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกสิแม่ลูก อ๋อค่ะ

แล้วมันอาการดีขึ้นแล้วบ่คะแม่ ค่ะ อาการไข้ดีขึ้นแล้วค่ะ อืมนะ
ทีมข่าวของเราก็ว่าวอีสานกับแม่เลยนะแม่อาการดีขึ้นแล้วนะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้ทีมข่าวเราแวะไปหาแม่นกน้อยที่บ้านนกน้อยอุไรพรด้วยสอบถามอาการนี่ค่ะ
ก็อย่างที่แม่นกน้อยบอกไปเมื่อกี้นี้แหละนะคะ
คือแม่นกน้อยเป็นภูมิแพ้รุนแรงคือแพ้กลิ่นน้ำหอมแพ้เครื่องสำอาง
กลิ่นทุกชนิดแพ้กลิ่นกระเทียมด้วยทั้งที่เคยกินได้นะคะ
แล้วก็เลยมีอาการคล้ายกับโควิดแต่ย้ำนะว่าแม่นกน้อยไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยแม่นกน้อยก็เลยต้องหันมาทำหมอลำออนไลน์เป็นการไลฟ์กลุ่มปิด
เพื่อเลี้ยงตัวเองไปก่อนเพราะว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เตรียมซ้อมซุ่มกันมาแล้ว
กะว่าจะไปแสดงสด แต่พอมีโอมิครอนระบาดก็ต้องกลับมาทำออนไลน์กันใหม่นะคะครับ
แม่นกน้อยฝากแบบนี้ค่ะมีงานไลฟ์กลุ่มปิดออนไลน์สิบห้ามกราคมนะคะ
แฟนที่ยังรักห่วงใยแล้วก็คิดถึงแม่นกน้อยกับทีมงานเสียงอีสานเนี่ย

ซื้อบัตรเข้าชมกันในกลุ่มปิดได้นะคะ
ราคาบัตร หนึ่งร้อยเก้า บาท
เดี๋ยวแอดมินจะส่งเลขบัญชีให้แล้วก็จะให้โอนค่าบัตร
แล้วจะดึงเข้ากลุ่มไลฟ์ก็อยากจะฝากขอกำลังใจด้วย
จะได้เป็นพลังในการที่แม่นกน้อยจะได้สู้ต่อไป
ใช่แม่นกน้อยบอกว่าคอมเมนต์จำนวนมากที่ให้กำลังใจแม่
รู้สึกดีใจนะถือว่าเป็นพลังให้สู้ไหวและไปต่อได้นะฮะ
ขอบคุณทุกกำลังใจของแฟนเพลง
นกน้อยยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ติดโควิดแต่เป็นภูมิแพ้นะครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คนอื่นด้วยนะแม่บอกว่า
ใครที่ติดโควิดใครที่ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะขอให้รักษาให้หาย
ส่วนใครที่ยังไม่ติดนะต้องระมัดระวังตนเองให้ดีที่สุดนะครับ

เพราะยอดผู้ป่วยวันนี้ก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเท่าที่เราจะภูมิใจได้เลยค่ะ
วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศเนี่ย เจ็ดพันสามร้อย กว่ารายค่ะ
เสียชีวิตสิบสามศพมากกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็ที่อาการดีขึ้นเนี่ย สามพันหกร้อย กว่าราย
คนที่ยังคงรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะ ห้าหมื่นแปดพัน กว่าราย
อาการหนัก สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย รายใส่ท่อช่วยหายใจอีก หนึ่งร้อยสิบห้า ราย
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
ถ้านับตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีที่แล้วจนถึงเก้ามกราคมปีนี้
เราฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วในห้าสิบเอ็ดล้านโดสนะคะ
เข็มที่สองอีกสี่สิบหกล้านโดส
เข็มที่สาม แปดล้านโดส รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ล้านโดสค่ะ ครับ